เออทำผมช่างเสริมสวยที่เพชรบูรณ์
เขาบอกว่าก็อยากทำให้แหละทำผม
แต่จะทำยังไงในเมื่อผมที่อยู่บนศีรษะลูกค้า
เป็นชอบผมผี
ปกติแล้วเราเคยได้ยินคำนี้ชอบผมผี
คือมันจะเป็นสังกะตังเป็นก้อนนะคะ
และเขาคือลักษณะเหมือนสิ่งเบื้องบน
บันดาลมาว่าให้อยู่กับเธอนะและห้ามตัด
แต่ลูกค้าบอกว่าจัดการให้หน่อย

ไปแกะได้ไหม บางทีมันก็สะสมแล้วทีเนี้ย
ผมทำไมมันหนาอย่างนี้ล่ะ เป็นก้อนเลย

ตามความเชื่อของคนนะเนาะ ใช่

แต่จริงเอาย้อนกลับไปคำเดิม

แต่ทำไมถึงต้องตัดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ

เพราะลูกค้าคนหนึ่งค่ะมาทำผม

ติดกันเป็นก้อนขมวดติดกันแน่นเลย
โดยเฉพาะช่วงท้ายถอยสางก็ไม่ได้
หวีก็ไม่ได้แกะก็ไม่ได้

บอกว่าเปิดร้านมาเจ็ดปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะขอเลยละกันนะคะ
ก็ยินยอมพร้อมใจตัดทิ้งออกไป
จากตอนแรกที่มาเนี่ยคือผมยาวเลยนะ

ทำไมถึงพันกันแบบนี้
ช่างเสริมสวยบอกว่าก็ไม่กล้าถามลูกค้าตรงนะ
แต่ลูกค้าเขาพอนั่งไปเขาก็เปิดใจค่ะ
เล่าให้ฟังแค่ว่าหวีผมไม่ค่อยถนัด

แสดงความคิดเห็นกันเยอะส่วนใหญ่มองไปในมุมความเชื่อ
เขาบอกว่าลักษณะผมแบบนี้เป็นผมผีช่อ
คนเท่าคนแก่พูดต่อกันมาว่า
ถ้าเส้นผมลักษณะนี้เกิดขึ้นกับใครห้ามตัดทิ้ง

ทางช่างเสริมสวยเองก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้ลบหลู่
แต่ในเมื่อลูกค้าและตัวเธอเองเนี่ยตัดสินใจร่วมกันว่ามันสางไม่ได้
มันหวีเห็นไหมคะหวีไปปุ๊บมันก็ติด

ก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่าตัดเถอะ

แล้วมันอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคด้วยเนาะ

เจ้าตัวเขายินยอมอะเนอะก็ อาจจะต้องบอกกล่าว
เขาเรียกว่าอะไรอะคนบนฟ้าหรือเปล่า

สุขอนามัยนะคะไม่ได้สระผมสองวันยังแย่เลย